ท่านผู้ชมครับที่สุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ก็มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อตำรวจต่อชดนายหนึ่งนะครับ
ที่ไปยิงภรรยานะฮะภรรยาเป็นครู
ยิงเสียชีวิตในรถยนต์เลย

ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ
ที่เป็นลูกของครูที่ถูกยิง
ก็คือลูกเลี้ยงของต่อชดที่ก่อเหตุ
มีภาพนะฮะที่เขาจับภาพของรถ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ขึ้นไว้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
โตโยต้ายาริสคันนี้ครับจะเห็นว่าเซไปเลย

เพราะว่าตัวผู้หญิงเป็นคนขับรถนะคะ

แล้วนึกดูนะคะเด็กนั่งอยู่ข้างหลังเบาะหลัง
ตัวเองยิงตัวผู้หญิงแล้วก็ยิงตัวตายตาม
ไม่นึกถึงเด็กที่นั่งอยู่ข้างหลังเลยว่าหลังจากนั้นรถมันจะเป็นยังไงเด็กจะรอดไหมหรือยังไงเนี่ย ที่สำคัญก็คือชีวิตหลังจากนี้ของหนูคนนี้หนูน้อยคนนี้เนี่ยโอ้โหแล้วเนี่ยเป็นภาพตอนที่รถแบบเซไปเลยนะครับ
คือโตโยต้ายาริสสีขาวเนี่ยขับอยู่บนถนนประชาวิวัฒน์
ตัดถนนเอเชียสิบแปดอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
แล้วก็ค่อยเบี่ยงออกซ้ายปีนเกาะกลางถนน

ก็มาจากการยิงกันเสียชีวิตอยู่ในรถ
ในที่เกิดเหตุมีเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบนะครับ

นั่งร้องไห้อยู่ที่เบาะหลังนะ

ส่วนเบาะนั่งฝั่งคนขับ
มีนางสาวนัทธนันตระกูลพรมอายุสามสิบปี
เป็นครูสอนวิชาดนตรีอยู่ที่โรงเรียนสุงัยโกลก
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้า มมเข้าที่ศีรษะแล้วก็ลำตัว

เบาะนั่งข้างคนขับข้างหน้านะครับ
มีศพของสิบตำรวจโทบุญยวัตรตระกูลพรม
เป็นพบหมู่กองกำกับการตำรวจระเวนชายแดนสี่สี่เจ็ดอำเภอสุไหงปาดี
ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยศาลจังหวัดนราธิวาส
ถูกปืนชนิดเดียวกันขนาดเดียวกัน
ยิงเข้าที่ศีรษะด้านขวาหนึ่งนัดนะฮะ
แล้วก็มีปืนพกขนาดเก้ามอมอตกอยู่ที่ตักหนึ่งกระบอก
พร้อมกับปลอกกระสุนปืนตกอยู่ที่พักเท้าสี่ปลอก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็นำศพไป ชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่จากการสอบถามเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบเนี่ย
คือน้องเนี่ยเป็นลูกของนางสาวนัทธนันนะฮะ
ที่เป็นคุณครูที่เป็นคนขับนะครับ
ก็เป็นลูกเลี้ยงของต่อชดที่ก่อเหตุ

ตำรวจโทบุญยวัตรขับรถจากบ้านพัก
ในกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน สี่สี่เจ็ด
มารับแม่ก็คือนางสาวนัทธนัน
แล้วก็น้องนะ ก็มารับที่โรงเรียนจะกลับบ้านด้วยกัน

ก็คือคุณครูเนี่ยมาขับรถนะครับแล้วสิบตำรวจโทบุญยวัฒน์พ่อเลี้ยงก็เปลี่ยนไปนั่งคู่
น้องเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบก็นั่งอยู่เบาะหลัง
ระหว่างนั่งรถยนต์กลับบ้านน้องบอกว่าแม่กับพ่อเลี้ยงเนี่ยทะเลาะกันในรถ
คือทะเลาะกันเถียงกันอย่างหนักเลยนะครับ
จนมาถึงจุดเกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ
ตำรวจโทบุญยวัตรได้ชักปืนขึ้นมายิงใส่นางสาวนัทธนัน
ฟุบลงกับเบาะแล้วรถก็เสียหลักเข้าข้างทาง
หลังจากนั้นสิบตำรวจโทบุญยวัตรก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
จ่อที่ศีรษะตัวเองแล้วก็ยิงตัวเองเสียชีวิต
แล้วเด็กเจ็ดขวบที่อยู่เบาะหลังเนี่ยค่ะ

ก็ได้แต่ร้องไห้แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาถึง
ก็มาเปิดประตูรถแล้วก็อุ้มน้องออกไป
แล้วตอนที่อุ้มน้องออกไปเสื้อของน้องก็เปื้อน
เลือดที่กระเด็นไปโดนตัวน้องด้วยนะคะ
โอ้โหนะฮะก็ตอนนี้ญาติก็รับศพของทั้งคู่
บำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ
ก็น่าเห็นใจน้องนะ
เห็นเหตุการณ์แล้วก็อนาคตจากนี้ไปด้วยนะครับ